สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับหลายคนยังอยู่ระหว่างการท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่างๆทั่วไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้แน่นอนครับ
ลอยกระทงนะครับซึ่งอากาศความหนาวเย็น
ก็จะเข้ามาเติมเต็มกับครั้งที่แล้วบวกกันไปเรื่อย
นะครับก็จะทำให้เราก็จะได้เจออากาศที่หนาวเย็นในช่วง
กลางสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะหนาวเย็นกว่ากลางสัปดาห์
ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับนี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยม
วิทยานะครับสีเขียวคือฝนนะครับสีฟ้าที่จะค่อย
มีการแผลลงมาคืออากาศหนาวลมเย็นเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
นะครับนี่คือตั้งแต่วันที่สิบนะครับและหากเราคำนวณหลัง
จากนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าในช่วงแรกของการแผลลงมาเช่นเดียว
กันนะครับก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวปะทะ
ระหว่างอากาศร้อนกับอากาศชื้นก็ทำให้ภาคเหนือทางบริเวณ
ทางตอนล่างนะครับของภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
มีฝนเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นครับอากาศเย็นก็จะค่อย
ไล่ความชื้นออกไปจากเมืองไทยของเรานะครับกลุ่มฝนก็จะ
ค่อยถอยร่นลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของ
ภาคใต้นะครับช่วงวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับก็คาดกันว่าความ
หนาวเย็นก็จะเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ย
ในช่วงที่ความเย็นค่อยเข้ามาอากาศก็จะเย็น
ลงอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมดูกราฟิกกราฟิกนี้นะครับ
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงสีส้มคือบริเวณที่มี
อากาศอุ่นขึ้นนะครับจะสังเกตว่าสีฟ้าจะค่อยมีการปรากฏ
ขึ้นเป็น หย่อมเป็นบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณ
พื้นที่ภาคอีสานก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไปบริเวณ
ทางตอนกลางแล้วก็ไปบริเวณทางตอนบนลดวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา
ไปเรื่อยนะครับบางจุดบางพื้นที่อาจจะอุ่นขึ้นบ้างนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับนั่นก็หมายความ
ในช่วงวันพุธพฤหัสเราจะได้เจออากาศที่หนาวเย็นอีก
ครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวนะครับใครที่มี
สุขภาพร่างกายอ่อนแออาจจะต้องดูแลรักษาหน่อยนะครับอาจจะเจ็บ
ไข้ได้ป่วยกันได้ ส่วนนี่คือการคาดการณ์ฝนสะสมนะครับก็คาดการ
ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับจะสังเกตว่า
แดงเลยนะครับแสดงว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ยังไงใครที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังอันตราย
จากฝนสะสมด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อน
หนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ